นมันหยุดไปแล้วพี่
เตรียมขุดตรงนั้นแหละจ้ะ

รายงานสภาพอากาศกันให้ทราบกันแล้วค่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนก็มาพร้อมกับความแรง

หลายพื้นที่ในภาคอีสานรวมถึงภาคกลางภาคตะวันออกบางแห่ง
ก็เป็นพื้นที่ประสบปัญหาภัยแรงอยู่นะคะ
เพราะฉะนั้นช่วงที่ฝนตกลงมาเป็นพายุฤดูร้อนเนี่ย
ก็ต้องกักเก็บน้ำกันเอาไว้ใช้
แต่มันผ่านไปแล้วค่ะช่วงนี้ฝนจะลดลงทั่วประเทศนะคะ
แต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่จะมีฝนตกอยู่บ้าง
พื้นที่ไหนตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้กลุ่มเมฆฝนที่จะปกคลุมเนี่ยนะคะ
คล้อยมาอยู่แถบฝั่งตะวันตกรวมไปถึงทางภาคใต้ของประเทศ

เพราะฉะนั้นภาคใต้นะคะภาคกลางรวมถึงภาคเหนือ
แถบฝั่งตะวันตกเนี่ยนะคะก็เตรียมรับมือได้เลยนะคะ
ก็คือบริเวณความกดอากาศต่ำนะคะ
ปะทะกับมวลอากาศเย็นที่มาเจอกัน
ทำให้เกิดมีฝนบางพื้นที่เบาเห็นไหมคะ
ดูจากปื้นสีตรงนี้ก็จะเห็นว่าตั้งแต่แถบจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ลงไปเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรกระบี่ตรัง
นะคะรวมไปถึงภูเก็ตเนี่ยจะมีฝนตกมากหน่อยนะคะ
โดยจะมีฝนประมาณสักช่วงสิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป

จะมีฝนไม่ใช่ฝนตกหนักถล่มทลายนะคุณผู้ชม
เป็นฝนตกประมาณเล็กน้อยถึงปานกลางแต่พอชุ่มฉ่ำกันอยู่บ้าง
ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ของการตกแล้วนะคะ
วันนี้ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนเลยนะคะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกลักษณะของฝนฟ้าขนองนี้
ล้เคียงกันร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
ถ้าภาคตะวันออกก็จะเน้นหนักแถวจันทบุรีและตราดนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนตกถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่
มีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่เช่นกัน
ส่วนมากทางภาคใต้ตอนล่าง
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนนะคะ
ในช่วงกลางวันแล้วมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองได้ร้อยละยี่สิบของพื้นที่
ประมาณช่วงบ่ายถึงเย็นนะคะ
เป็นลมเย็นพัดมาอาจจะรู้สึกได้บ้างบางพื้นที่
ส่วนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรช่วงนี้นะคะ
ก็ใช้น้ำในการทำการเกษตรที่เป็นน้ำกักตุนน้ำสำรองเอาไว้ก่อนค่ะ
ถ้าหากมีไม่เพียงพอก็แนะนำนะคะ
บ่อหรือว่าทำแหล่งกักเก็บเอาไว้จะได้ลดความเดือดร้อนลงไปได้
เดี๋ยวฉันขอไปดูคนงานก่อนแล้วกันนะคะ
แล้วกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ